ศึกสุดที่รักสัปดาห์นี้พบกับการประชันกันของสองตลกอารมณ์ดี
โป้งเหน่งเชิญยิ้มและหน่อยเชิญยิ้ม
ที่ควงคู่มากับคนรู้ใจข้างกาย
กับภารกิจหวานเสียวและฮากระจาย

คู่ไหนจะผ่านเข้าไปลุ้นเงินล้าน
ติดตามชมได้ในรายการศึกสุดที่รัก
เสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ห้าทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวี